สวัสดีครับกุญศิพัฒนาศรราครับมาขัดกันให้สบัดจากเราสองคนในผู้กัดสบัดเข้า
เอามาเจอกับเราแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะอย่าลืมส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันด้วยกับประเด็นข่าวต่างๆที่เราเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
แล้วในวันนี้นะครับเรื่องแรกที่อยากจะให้พูดถึงกัน
ก็คือเรื่องของมาตรการต่างที่ทางภาครัฐเขาออกมา
มาวันนี้มารับเงินกันได้แล้ว
บรรดาผู้ที่ทบทวนสิทธิ์ไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ
ในยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงเข้ม

บัญชีหน่อยวันนี้เงินเข้าแล้วค่ะ
จากกรณีที่ทางภาครัฐให้ผู้ประกันตนมาตราต่างเนี่ยนะคะ
คนไหนที่ยังไม่ได้รับเงินเขาทบทวนสิทธิ์ไปเมื่อเดือนที่แล้ว
วันนี้ภาครัฐเคาะแล้วค่ะเงินเยียวยาใครรายชื่อตกหล่น
วันนี้เช็คที่บัญชีของคุณเลยที่ผูกกับพร้อมเพลย์มันเข้าแล้วค่ะ
ครับก็จะโอนวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนก็คือวันนี้นั่นแหละฮะ
ซึ่งการโอนเงินในครั้งนี้นะครับจะทำการโอนเข้าบัญชีของธนาคารของผู้ประกัน
ตัวที่ผูกกับระบบพร้อมเพลย์อย่างที่คุณสุพัสรานั้นบอกไป
ก็คือผูกกับเลขบัตรประชาชนของตัวคุณเองซึ่งทั้งยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงเข้ม
จะได้รับโอนเงินจำนวนต่างที่มันแตกต่างกันออกไป
แบ่งเป็นยังไงบ้างฮะ มาตราสามสิบสามเนี่ยเขาได้ห้าพัน
มาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบได้เงินเยียวยาหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
นั่นคือสำหรับเขตสิบสามจังหวัดสีแดงเข้ม อ่ายังมีอีกเขตสิบหกจังหวัดสีแดงเข้มเหมือนกันนะครับที่ ใช่ค่ะ
ก็ได้รับเงินเยียวยา สองพันห้าร้อย บาทนี่ตามกราฟิกที่เราขึ้นให้นะครับรวมไปถึงมาตราสามสิบเก้าแล้วก็มาตราสี่สิบ
ตรงนี้ในพื้นที่เขตตรงนี้สิบหกจังหวัดสีแดงเข้มเนี่ย
ก็จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับแตกต่างกันออกไป
แล้วแต่พื้นที่นะครับ ใช่ค่ะไม่เหมือนกันนะคะ
พันห้าร้อยห้าพันหนึ่งหมื่นบาทนะคะ อะคุณผู้ชมครับแน่นอนฮะ
ใครที่มีความสามารถและอยากจะลองมาเล่าข่าวกับเรา
ทำได้แล้วนะ ทำได้แล้วค่ะเอาสมัครกันเข้ามาได้นะคะ
สำหรับโครงการของไทยรัฐทีวีไทยรัฐตามล่าหาคอเล่า
ไม่อยากให้พลาดจริงนะครับเพราะว่าเราเนี่ย
เริ่มเปิดรับสมัครกันแล้วตั้งแต่วันก่อนนู่น
คือรับแบบยาวไปจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้
เนี่ยแล้วต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปไม่จำกัดเพศ
ไม่ต้องมีประสบการณ์ด้วยขอคุณเป็นคอเล่าจริงค่ะ
สมัครกันเข้ามาได้นะคะส่งประวัติส่งวิดีโอ
แต่ว่าเป็นลักษณะการส่งลิงก์นะคะลิงก์นี้เนี่ย
แล้วก็ส่งมาให้เราค่ะอีเมลก็อยู่ที่เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมข้อมูลต่างรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย
คนยุคปัจจุบันเนี่ยนะโอ้โหหาในออนไลน์ง่ายๆเลยครับมันง่ายไปหมดแล้วนะคะมาเป็นคอเล่ากับไทยรัฐทีวี นะคะเพราะว่าบางคนเขาไม่อยากเล่าแล้ว อืม ไม่อยากเล่าแล้วหมายถึงใครกันนะไม่อยากเล่า ไม่ใช่ผมนะ
เอาจะเล่าให้ฟังต่อนะครับคุณผู้ชมแต่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ย
ดูแล้วก็ฟังไปด้วยกับคลิป

นึกว่าดูละครแต่เนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง

ช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ที่ลองกวักมือกวักเนี่ย

รวมไปถึงกวักเรียกข้อความไลน์ด้วย

ส่งกันมานะครับคอมเมนต์เรื่องราวต่างที่เรานั้นเตรียมที่จะเล่าไป

เป็นงานลักษณะของการบวงสวงพญานาคแล้วเขาก็มีการไล่รำบนเวทีเป็นส่วนหนึ่งของงานน่ะนะคะ
แล้วหลังจากนั้นมีร่างทรงนุ่งขาวห่มขาวอะค่ะขึ้นมาต่อว่านักแสดง

เราเมตตา เจ้าเมตตาแล้วข้าล่ะ แล้วข้าล่ะ อย่า อย่าทำอย่างนี้กับข้า เจ้าไม่ใช่ เจ้าไม่ใช่ ข้าไม่กลัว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

เอางานนี้นะคะคือพิธีบวงสวงไหว้พญานาคที่วัดเขาสมโพธิที่ลบบุรี

ก่อนที่จะมีพิธีกระถิ่นเนี่ยนะคะ
ในคลิปจะเป็นหญิงสูงวัยนุ่งขาวห่มขาว
คนนี้อาการแปลกตอนแรกนั่งอยู่ข้างเวที
หลังจากนั้นเริ่มตะโกนโวยวายแล้วก็ลุกขึ้นมาที่ด้านบนเลยนะคะ
แล้วก็มาต่อว่าคนที่แสดงเป็นองค์พญานาคพ่อปู่ศรีสุโธ

ถ้าเป็นผมผมก็จะพูดกลับไปเลยนะ
ถ้ามาบอกว่าเจ้าไม่ใช่เจ้าไม่ใช่เนี่ย

ก็ไม่ใช่ไงก็เป็นนักแสดงไงครับ

การแสดงมันก็ต้องดำเนินต่อไป
แล้วเท่านั้นไม่พอเห็นบอกว่าช่วงของการร่ายรำเนี่ย

สักพักลำกันต่อเฉยเลย
นี่นี่ส่วนคนนี้มาช่วยแล้วบอก

เสด็จแม่อยากค่ะเสด็จแม่

ยังแบบ ยังขึ้นยังขึ้น
พักยังไงมากันแล้วพักพวกมาแล้วลำเลยครับ

เห็นไหมเขาปล่อยคิวนางลำขึ้นมาเลยอะ

คลิปนี้มีคนเข้าไปชมแปดแสนครั้ง
ชาวเน็ตคอมเมนต์ค่ะเรื่องอะไรใช้นักแสดงเยอะจัง
มีนักแสดงเสริมด้วยเรื่องวุ่นของวัยรุ่นร่างทรง
ลูกหลานที่มาด้วยไปไหนกันหมดครับ
บางคนก็ซ้อมรำตั้งนานรอคนถ่ายวีดีโอ
ตอนเขาซ้อมไม่มาแต่พอตอนแสดงอยากเล่นบทบาทด้วย
ก็แต่ละคนความเห็นในโลกออนไลน์แตกต่าง

แต่ผมว่ามีคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจเขาบอกวิธี

วิธีสำหรับที่ว่าถ้าไปเจอกับร่างทรงแล้วมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแฝงร่าง
จะทำยังไงดีเพื่อให้ให้สติกลับคืนมา

วิธีนั้นก็คือเอาทูบจี้เลยครับ รับรองไม่ว่ามีของอะไรออกแน่นอน

แต่บอกไว้ก่อนไม่ควรไปทำเดี๋ยวเขาจะได้รับอันตราย
ก็เป็นแผลสิคะทูบมันปวดแสบปวดร้อนนะอย่าไปทำนะคะ
เอาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่จังหวัดนครปฐมโอ้โหผู้ชายคนหนึ่ง
หลงยังไงไม่รู้ล่ะแต่เดี๋ยวไปดูกันหน่อยเพราะตำรวจต้องตามไประงับเหตุครับ ค่ะ
อะไรกันคะเนี่ย ตามกันเป็นพวนเลย
เอาอย่างแรก ขึ้นไปบนนั้นได้ไง เสาไฟฟ้า
คุณคะเวลาเจ้าหน้าที่เขาจะไปซ่อมเรื่องของไฟฟ้าดับไฟฟ้าขัดข้องเนี่ยเขาต้องใช้รถเครนนะคะคุณค่ะ
ใช่แล้วจะปีนขึ้นไปมันต้องมีอุปกรณ์ แล้วเออแล้วปีนขึ้นไปไงถามก่อน ไปยังไงอะคะ
คือตำรวจพอมาถึงเนี่ยเขาต้องจัดการพูดคุยกับแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายนะ
ทั้งกู้ภัยทั้งการไฟฟ้าหลายภาคส่วน มาร่วมรับฟังวิธีการที่จะจัดการกับผู้ก่อเหตุในวันนั้นนะครับ
พื้นที่ตรงนี้คือบ่อกุ้งหมู่ที่แปดตำบล สะพัฒนาอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแหละครับ
มาก็มาเจอกับผู้ชายคนนี้โอ้โหดูสิครับอยู่บนยอดเสาไฟก็พยายามเกลี้ยกล่อมอะ
ให้ลงมาครับคุณสุพัสราครับ แล้วก็นั่งอยู่แบบนี้ตั้งนานน่ะนะคะ
เอาสรุปแล้วผู้ชายคนนี้ก็คือไม่ทราบชื่อนะแต่ว่าเบื้องต้นเป็นสัญชาติไทย
อายุน่าจะประมาณสี่สิบพอลงมาก็แบบนี้ค่ะมีข้าวของติดไม้ติดมือมาด้วยอะ
แล้วไม่ได้จับกันง่ายนะเกลี้ยกล่อมต่อนะคะเนี่ยลงมาข้างล่างเนี่ย
คือลงมาแล้วก็ยังไม่กล้าเข้าไปชาร์จเพราะดูแล้วคุยไม่รู้เรื่อง
คลุ้มคลั่งอะ คลุ้มคลั่งไม่พอสิ่งที่อยู่ในมือมีแป๊บกับกันไกล
ใครจะกล้าเข้าใกล้คะคุณ ก็นั่นไงเราเอาเนี่ยครับ
คุยกันอยู่สักพักแล้วดูสิครับตั้งขบวนแล้วครับตั้งขบวนแล้วครับ
ไม้งามไม้งาม ไม้งามต้องมาค่ะ มาแล้วไม้งาม สักพักยังไง
คนคนร้ายคนนี้ก็พยายามวิ่งหนีสุดท้ายเตะขาตัวเองล้ม
นี่ดูดูดูดูมันล้มแล้วเรียบร้อยโดนจับกลุ่มครับ
ใช้เวลาก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงอะค่ะจัดการเรื่องราวทั้งหมดค่ะคุณค่ะ
สุดท้ายเดี๋ยวต้องไปเช็คนะว่ามีสารเสพติดในตัวหรือเปล่า นั่นสิ
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวความน่ารักของเด็กกันบ้าง

รักของเด็กเนี่ยทำอะไรเขาก็น่ารัก

มาดูเด็กคนนี้โอ้โหหน้าขาวผ่องเป็นยองใย
ขาวอะไรขนาดนี้หนูเอ้ย

ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมเห็นมีผู้ชายด้านหลังด้วย
อันนี้ผมเดาเอานะเรื่องของเรื่องน่ะ

เด็กเอาไว้กับคุณพ่อหรือเปล่า

เพราะว่าส่วนใหญ่เหตุมักจะเกิดกับการปล่อยไว้กับพ่อบ้าง

คือถ้าปล่อยไว้กับพ่อก็จะสนุกอีกแบบ
ไว้กับพี่ชายนี่ก็จะสนุกอีกแบบเหมือนกัน

นี่แหละค่ะความแสบเทแป้งใส่หน้าน้องเนี่ยค่ะ

เออเอาคุณคุณเอาสักวันไหมคะเผื่อคุณจะน่ารักดูบ้าง
มันจะดูไม่ได้นะแค่
แค่ปัจจุบันเนี่ยก็ดูแย่อยู่พอ
ไม่เป็นไรหรอกปล่อยให้เป็นเรื่องของเด็กเขาละกัน
เอาทีนี้นะคะปกติแล้วเนี่ย

แต่พระรูปนี้มาใส่บาทน้อง

พระมาใส่บาทน้องถึงบ้านเลยเอาไปดูค่ะ
โอ้โห
ยังไงล่ะ หลวง พ่อ โอ้โ ห
สาธุด้วย คือด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูของเด็กคนนี้แหละเนาะ สาธุ
พ่อมาหาทุกวันแล้วก่อนคือเป็นลักษณะทางก่อนถึงวัดนะคะ
ได้ของอะไรมาจากการบินทบาทแวะนิดนึงแวะเอามาให้น้องสักนิดนึง
นี่แหละครับความเมตตาของพระท่านนะเห็นเด็กเนี่ยก็เอาเอาในของบิณฑบาตนะเอานมอะไรอย่างเงี้ยก็มาให้
นมบ้างขนมบ้างเนอะ ใช่ไหมเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโตมามาใส่บาทคืนด้วยนะ
แซวเล่นแซวเล่นแซว
เล่นขำ บอกหน่อยน้องชื่อน้องกัปตันอยู่ที่นครราชศรีมา

คล้ายกับน้องนะคะอาการ แต่น้องก็น่ารักนะ คือผมว่านะโตมาในมีโอกาสนะ
เชียร์ลีดเดอร์ได้นะพ่อหนุ่มนะ

เดี๋ยวนี้เขาติดแบบดูในยูทูปกันใช่ไหม อ่าใช่
ไปเรียนรู้จากในนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน
คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะโอ้โหศึกใหญ่จริง
ยังไงคะ นี่ดูสิเอาละก่อนจะเริ่มนี่ เริ่มต้นด้วยจูบ
ดูซิว่าจะจบลงแบบไหนกับไฟไฟดีช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัด
ในคู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้สุภาษาราซ้อมแล้ว
ซ้อมแล้วซ้อมแล้วเห็นแล้ว โอ้โห แม่คุณซ้อมจริงนะงั้นไปดูคู่นี้ไหม
โอ้โหเขาเตรียมแล้วลงแล้วลงนวมสังเวียนเดือด

ยับยับ ยับนะนั่นแหละยับให้โดน ยับนี่โอ้ยยับตีนิ้วไปเออเอา ยับนี่จิ้มแล้วฟันนะโอ้เด้งเด้งเขา
ยังไงล่ะ โอ้โห
โอ้โหเตะแต่ละดอกนี่แน่นเลยนะ
แล้วเขาเตะสวยนะอันนี้ขอชมก่อนเตะได้เตะสวยเลยอะ ต่อยก็ดี
เตะก็ได้แล้วมีเข่าด้วยโอ้โห
มาครบไงถึงนอนลงไปกองกับพื้นอย่างนั้นอะคุณค่ะ คือโอ้โห
เวียนนี้เดือดจริงเพราะเริ่มต้นจากที่รอยจูบ
แต่จบสังเวียนนี้ด้วยรอยจุก
ก็ดูสิเถนกวาดลานเอาดูนะดูนะ
ปั๊บปั๊บแล้วกวาดเลย
นี่ไงผมจะบอกให้นะคนเป็นคู่รักโดยเฉพาะผู้ชาย
ไม่ว่าจะสังเวียนไหนกี่ยกต่อกี่ยกก็ต้องแพ้เมียหมดแล้ว

ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาพูดคุยกับเราในวันนี้

ปิดท้ายนะครับภาพของเจ้าเต่าที่กำลังแย่เล่นกับเจ้าแมว

และติดตามกันด้วยกับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ
วันนี้หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป